ส่วนอันนี้ให้ดูค่ะผู้ชายคนนี้กำลังติดเครื่องมอเตอร์ไซค์
แต่ติดเครื่องหรือติดไฟมันไหม้มันวอดเลยค่ะ
โอ้ย หวาดเสียว ดูแล้ว เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยอุ้ยกำลังคร่อมอยู่เลยอะโอ้โห
ติดเครื่องมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วดีพลึบขึ้นมา

ใช่ค่ะขานี่โดนเต็มเลยนะร้อน
แล้วก็แบบรีบลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
เหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้เขารีบหยิบสายยางมาใช่ไหม
ฉีดแล้วก็มีเสียงโวยวายไปทั่ว

ระทึกมากจริงนาทีชีวิตจริงอะ
แล้วหลังจากที่เขาเอาสายยางมาฉีดน้ำดับไฟ
เลื่อนรถเก่งที่จอดอยู่ติดกันขยับออกไปก่อนกลัวไง
เดี๋ยวไฟจะลามมาจะมาโดนรถยนต์เสียหายไปอีก
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เวลาสักประมาณสามสิบวิ

มอเตอร์ไซค์ตัวเครื่องได้รับความเสียหายนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของรถเขาเอาคลิปมาแชร์
ฝากเป็นอุทาหรณ์บอกว่าต้องตรวจสภาพรถนะ
ที่มีอายุการใช้งานนานแบบนี้ค่ะ
กลัว ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอะไรมันแบบมันบกพร่องก็ต้องซ่อมแซมให้ดี
ถ้าอะไรมันไม่สมบูรณ์กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ